อีกแล้วคุณผู้ชมพอได้ให้ขนลุกขนพองกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
คนแรกเปิดประเดิมมาก่อนเลยนะคะเมื่อวานนี้ค่ะ
พี่ลูลูเดินทางไปร่วมรำบวงสวงถวายพ่อปู่ศรีสุโธและก็แม่ย่าศรีปทุมมา ไป ถึงที่เลยค่ะคำชะโนดอุดรธานีค่ะ ก็มีการตั้งโต๊ะบวงสรวงขนาดใหญ่เลสวยงาม มาก ที่ลูก
เครื่องไหว้ต่างขอโชคขอลาบขอพรขอความสำเร็จในธุรกิจการงานเรียกได้ว่าอยากขออะไรจัด ไปเลย ทีเดียว ขอไปเลยอืม
ซึ่งต้องบอกว่าพี่ลูลูนี่นะคะก็รำออกมาได้สวยสดงดงามเหมือนกัน
เพราะว่าอะไรพี่แกเป็นเด็กนัตตสินมาก่อน
แล้วก็นี่เป็นการมารำถวายพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมาที่คำชโนธ
เป็นครั้งแรกของพี่ลูดูด้วย
ปกติเห็นแต่พี่ลาล่ากับน้องธัญญาใช่ไหมนี่พี่ลูลูก็มารำเหมือนกันนะฮะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่อนซีอย่างพี่ลาล่าเนี่ยแนะนำหรือเปล่า
ลูลูมาไหว้ที่นี่สิมาขอพรที่นี่จะได้ปังเหมือนกันนะคะ
ส่วนใครที่ชอบเรื่องตัวลงตัวเลขถามหาอยู่เหมือนกันไม่ต้องห่วง
เพราะว่าเรามีภาพขันน้ำมนต์จากพิธีมาฝากอีกด้วยคุณผู้ชม
เดี๋ยวให้ดูนะคะหลังจากรำอะคุณ เห็นเป็น เลขอะไร นะคะ ชาว บ้าน ที่มาร่วมงานเนี่ยเขาเห็นบอกว่าไอ้ น้ำตาเทียนนี่นะคะเ ห็น แตกต่างกันอะพี่แจ็คเห็นเลขนั้นใช่ไหม ชาวบ้าน บางคนเขาบอกว่าเห็นเป็นเลขเก้าเลข สองก็มี เลขหกก็มีเหมือนกันนะแล้วก็มี อีกเลขนึงเลขแปดก็มีเออนะอา อุ๊ย ขดขด กลม กลมสอง หกไหม เอ อ เห็นสอง หก อ่าใช่ มันกลับหัวเอออ่าเลขหก หนึ่ง ละ
แล้วแต่วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
คนแรกผ่านไปอีกหนึ่งสาวคนนี้ขนลุกของจริงคุณผู้ชม
แคนดี้รากแกนไม่ต้องไปไหว้ไกลค่ะไหว้อยู่ที่บ้าน

จัดพิธีบวงสวงองค์พญานาคที่บ้านไง
คุณดูอาการลักษณะมือไม้สั่นเหมือนจะร้องไห้เลย
นี่แหละค่ะระหว่างที่ทำพิธีเมื่อวานนี้ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม
ฝนก็ตกโปรยปลายลงมาพี่แคนดี้บอกว่า
คุมตัวเองไม่ได้คุณดูสังเกตอาการสิ
มือสั่นจะร้องไห้ตลอดเวลาเลย
แล้วจู่ก็มีซุดลงไปกับพื้นด้วยคุณผู้ชม
แล้วก็เนี่ยรำท่าอะไรก็ไม่รู้นะคะ
หลายคนบอกว่าเอ๊ะมันท่าทางคล้ายกับการเลื้อยอะไรหรือเปล่านะฮะ
นะต้องตะโกนเรียกชื่อแบบแคนดี้แคนดี้

จงพันสำเร็จแก่ข้าพเจ้า และคณะของข้าพเจ้าในชาตินี้
ชาติปัจจุบันขอให้บริสุทธิ์พร้อมกันไปทั่ว
ด้วยนามสมบัติธนสมบัติ
ยัมปิกายาวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีองค์ดำแสน
จันทานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ
แคนดี้ยืนยันคำเดิมนะคะว่าเนี่ยไม่ได้มโนนะ
ไม่ได้คิดไปเองแล้วก็ไม่ได้แบบว่าเออสร้างเรื่องสร้างภาพด้วยนะ
ว่าทำอะไรอยู่แต่มันควบคุมตัวเองไม่ได้ค่ะ
เน้นย้ำกันทุกครั้งที่เล่าข่าวนะคุณผู้ชม

เดี๋ยวไปฟังเสียงพี่แคนดี้กับสิ่งที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะ

แต่เรื่องนี้เรารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรานะคะ
แล้วก็คง ก็แล้วแต่ทุกคน
แต่ที่แน่คือสิ่งที่ทีนี้ได้ทำลงไปสิ่งที่เกิดขึ้นมันมีความสุขค่ะ

แล้วจะบอกว่าบ้านเราเนี่ยมันก็เป็นบ้านเลขที่ห้าสิบหกนะคะ
ก็เป็นบ้านเลขที่ห้าสิบหกนะคะ
เอาเป็นว่าเขาไหว้แล้วก็มีความสุขอะไรอย่างนี้นะคุณผู้ชม
ก็ความสุขใครความสุขมันความเชื่อความศรัทธาเราไม่ก้าวล่วงกันนะคะ
สดร้อนนะคะพอดีได้คุยกับพี่แคนดี้
วันนี้ก็คือไปลำไหว้นะคะที่บ้านของเจนา
นี่แหละค่ะแล้วปรากฏว่าก็เกิดอาการแบบนี้อีกนะคะ
แล้วก็ปรากฏว่านะคะนี่เป็นความเชื่อ

เขาเรียกว่านะแต่งตัวไปไหว้พ่อปู่ที่เกาะกลางน้ำ
ก็ถามถ่ายกันว่าวันเกิดเมื่อวานพอดีนะคะ
ก็เกิดเหตุวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะเหตุเกิดวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ
แล้วก็บ้านเลขที่พี่น้ำเนี่ยค่ะ สามสามแปดทับเจ็ดเจ็ด เนี่ยเป็นเลขเบิ้ลด้วย
ปรากฏว่าเลขตรงกันนะ เออนะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะคุณผู้ชมค่ะ